พาไปดูเอ๊ะทำไมตกที่ข่าวดิฉันเลขสองสองมาอีกแล้วเนี่ย
หนุ่มอายุ ยี่สิบสอง ปีอยากเซอร์ไพรส์แฟนสาวค่ะ
แต่เซอร์ไพรส์ไม่ดูตาม้าตาเรือเลยตัวเองไม่มีเงิน
ทำยังไงล่ะไปขโมยแหวนเพชรในห้างมา
แล้วก็เหมือนตลกคาเฟ่เลยคุณผู้ชมจังหวะวิ่งหนี
ไม่รู้วิ่งอีท่าไหนชนประตูกระจกที่ห้างเข้าไปอีก
เอ้าโดนจับสิคะคุณนอนเจ็บให้จับอย่างโอดครัวเลยล่ะ
เนี่ยดูเป็นโจรมือสมัครเล่นชื่อว่านายสิทธิกรกูล
หลัดอายุยี่สิบสองปีชาวสตูนจับได้พร้อมของกลางเป็นแหวนเพชรสองวง
ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานี่แหละเมื่อวานนี้
เขาทำทีไปขอซื้อแหวนเพชรบอกจะซื้อไปให้แฟนไหนขอทดลองสวมหน่อยนะ
พอลองสวมเสร็จปุ๊บคว้าวงอีกวงนึงวิ่งไปเลยจ้า
พนักงานพอเห็นแบบนั้นรีบวิ่งตามตะโกนลั่นห้างเลยบอก
คนร้ายขโมยเพชรคนร้ายขโมยเพชร
บังเอิญจริงตำรวจสพวังน้ำเขียนมาทำธุระที่ห้างพอดี
ได้ยินเสียงตะโกนปุ๊บสัญชาติยานตำรวจมาเลยค่ะ
วิ่งตามแต่คนร้ายก็ไม่รู้ตกใจหรืออะไรอะค่ะ

คือคิดว่ามันคงจะเปิดให้แต่มันไม่เปิด
สุดท้ายกระจกแตกเจ็บล้มก็นอนให้ตำรวจเขาจับแต่โดยดีล่ะค่ะ
สารภาพบอกว่าเป็นคนสตูนแต่มีแฟนเป็นคนโคราช
แล้วก็เลยเดินทางมาหางานทำที่โคราช
อยากจะเตอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงานแต่ไม่มีเงินซื้อแหวนเพชรให้
ก็เลยขโมยซะเลย

ก็เลยจำใจต้องเป็นโจรวิ่งราว
คุณไม่มีใครบังคับให้คุณเป็นโจร
นะอย่าใช้คำว่าจำใจไม่เอา
ตอนนี้แฟนเขาเซอร์ไพรส์มาก
ที่ เป็นโจรซะอย่างนั้น เซอร์ไพรส์กว่า มีแฟนเป็นโจร เซอร์ไพรส์กว่า